ห่างหายกันไปเลยนะคะสำหรับพี่แจ๊คเชิญยิ้มและพี่หญิงอภิสรานะคะคุณผู้ชมทั้งคู่เนี่ยป่วย
แจ๊คเนี่ยป่วยเป็นวรรณโรคส่วนพี่หญิงเองเนี่ยป่วยเป็นโรคไตคุณผู้ชม
ล่าสุดค่ะพี่แจ๊คเข็นวิวแชร์พาพี่หญิงออกมาอัปเดตอาการให้เราได้ฟังกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งอาการของพี่หญิงเนี่ยยังต้องดูแลร่างกายเพิ่มน้ำหนักเพื่อรอผ่าตัดเปลี่ยนไต
ส่วนอาการของพี่แจ๊คเองก็ดีขึ้นตามลำดับพร้อมกับรับงานได้บ้างแล้วก็ขอบคุณที่หลายคนให้ความช่วยเหลือแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้ตลอดค่ะ
เสียงดังได้เริ่มพังงาดรับงานได้บ้างสุขภาพจิตสำคัญสุด
ระบบเลือดมันไหลหมุนเวียนหน้ายุบแล้วเห็นไหมหน้ายุบแล้วไม่บวมแล้ว
ยังไม่ได้เปลี่ยนค่ะตอนนี้แค่ผ่าตัดปิดเส้นแขนมันต้องทำไปทีละสเต็ปอะค่ะ
ก็ผ่าตัดปิดเส้นแขนเพื่อดูให้ร่างกายมันกลับมาฟื้นก่อนคือให้เหมือนแบบให้เราน้ำหนักขึ้นมาในเกณฑ์ที่คุณหมอพอใจ
ถ้าเราแข็งแรงหมอเห็นแล้วว่าแข็งแรงแล้วปุ๊บเขาก็จะให้ไปตรวจเนื้อเยื่อตรวจเลือดตรวจอะไรกับน้องชายนะคะแล้วก็จะเริ่มผ่าตัด
เจอกันเคราะห์ชุดใหญ่เลยเนาะทั้งคู่นะเป็นกำลังใจให้ค่ะ